ลูกทุ่งฝ่ายหญิงกันบ้างนะคะสำหรับจ๊ะอาสยาม
คุณผู้ชมถ้าพูดถึงนักร้องลูกทุ่งที่ยอดกระตันยูเนี่ย
ต้องมีชื่อของสาวจ๊ะอย่างแน่นอนนะคะเพราะช่วงโควิดสิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ย
บอกเลยว่าจ๊ะเนี่ยไม่มีงานเลยนะทำเอางานแสดงคอนเสิร์ตต่างหายหมด
แต่ในทุกเดือนค่ะเธอก็ไม่ลืมถือเงินเป็นปึก
ไปให้คุณพ่อคุณแม่ที่อ่างทองล่าสุดเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เจ้าตัวก็นำเงินเดือนตัวเลขกลมประมาณหกหลักหกหลักก็เป็นแสนนะคุณ
ให้กับคุณพ่อคุณแม่โดยคุณพ่อก็อวยพรกลับมาให้ลูกสาวแบบชุดใหญ่
ไฟกระพริบคุณผู้ชมไปฟังจากคลิปกันเลยค่ะ
ขอเงินขอสุขภาพพระนามัยด้วย
แม่พลอยอยากจะสาธุรับพร้อมกับพรของคุณพ่อเลยนะเพื่อจะได้เฮงปังแบบคุณจ๊ะบ้าง
ใช่ค่ะโดยลูกทุ่งสาวก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่า
พรของคุณพ่อคุณแม่นี่แหละคือพรอันศักดิ์สิทธิ์ในชีวิตของลูกค่ะ
เป็นการให้พรของพ่อตั้งแต่จ๊ะเด็กแล้ว
นะคะคือให้พรแล้วก็เป่ากระหม่อมเป็นการให้พรชุดใหญ่เลย
คืออันนั้นเป็นเงินที่เราให้พ่อกับแม่ทุกเดือนนะคะ
ถึงตอนนี้เราไม่ได้มีงานนะคะ
ไม่มีงานไม่ได้แบบเออมีคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้
แต่ก็พอมีเงินเก็บบ้างก็จะให้พ่อกับแม่ทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ
สาวจ๊ะก็ฝากบอกคนจ้างงานคอนเสิร์ตนะคะ
ผ่านทางบันเทิงไทยรัฐว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้อยากจ้างเนี่ย
คิวกันได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคิวงานยังว่างอยู่นะคะ
ใช่ค่ะสนับสนุนนักร้องยอดกระตันยูคนนี้ต่อไปนะคะ